มาร่วมทำบุญพร้อมกับรณรงค์ให้มีการใช้น้ำอย่างประหยัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้
นอกจากนั้นค่ะควงคู่หวานใจอย่างหนุ่มทันธนากรมาเคลียร์ข่าว
เลิกแต่งงานปลายปีนี้ด้วยค่ะ
ควงคู่มาร่วมทำบุญพร้อมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่

สำหรับคู่หวานยุ้ยจิรนันและทันธนากร
จากทั้งคู่จะมาสร้างบุญร่วมกันแล้ว
โดยเผยว่าตอนนี้กำลังเตรียมสร้างบ้านที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ตั้งใจไว้ว่าก็คงจะเป็นเรือนหอในอนาคต
ซึ่งทั้งคู่มีส่วนร่วมแทบทุกอย่างเลยนะคะ
ตั้งใจว่าอยากได้บ้านสไตล์โมเดิร์น
ส่วนเรื่องงบประมาณทั้งคู่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่า
ก็คงบานปลายแน่นอนแต่ก็ยอมทุ่มสุดตัวเพื่อบ้านในฝันค่ะ
พร้อมกับปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับเลิกแต่งงาน
ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าไม่เป็นความจริง
เพราะตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะสร้างบ้านให้เสร็จ

เมื่อนั้นก็คงจะมีข่าวดีมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันแน่นอนค่ะ
ส่วนข่าวดีก็ตอนนี้เรากำลังสร้างบ้านอยู่
กำลังจะสร้างบ้านแล้วก็คิดว่าถ้าสร้างบ้านเสร็จ
แล้วทุกอย่างเรียบร้อยก็เดี๋ยวคงจะบอกกันอีกทีนึงค่ะ

ที่เสร็จแล้ว ก็กำลังเขียนแบบอยู่

ก็แบบก็ออกจากหัวพวกเราสองคนนี่แหละ

จริงเราเลิกลงเสาเอกเราพฤษภานี้นะ

แต่ว่าถ้าจะเสร็จใช่ สิบสี่ พฤษภานี้คือเลิกลงเสาเอก
แต่ว่าหลังจากนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ก็คงก็คงจะทำตามตามธรรมชาติของมัน
ก็คือตามสเต็ปของการสร้างบ้าน
ยังไม่ได้ดูเลิกแต่งเลยตอนนี้ดูแต่เลิกสร้างบ้านอย่างเดียว
ถ้าบ้านเสร็จทุกอย่างพร้อมก็คงต้องถึงเวลาแล้วล่ะครับ
ให้ให้เขาเก็บตังค์เยอะด้วยจะได้มาขอผม

อยากมีอย่างผมเป็นผู้ชายต้องมีหลักฐานมั่นคงอยู่แล้ว
มีพื้นฐานที่ดีเพราะว่าอย่างให้บ้านเสร็จ
การงานทุกอย่างพร้อมก็คงต้องแต่งนะครับเพราะว่า
เพราะว่าเราก็ถือว่าเราอยู่ในวัยที่พร้อมแล้วแหละ

เผื่อวันหนึ่งต้องแต่งงานเผื่อจะมีลูกหรืออะไรก็แล้ว